หนึ่งคนที่ไปร่วมฟังคุณแม่แถลงข่าว
คือคุณสันทนประยุณรัฐหรือว่ารองต่อ

ใช่พอแถลงข่าวเสร็จเดินเข้าไปหาคุณแม่
มีการพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณผู้ชมมาดูกัน

คุณแม่ครับผมขอแนะนำตัวก่อน
ผมนั่นนี่แนะนำกันไป

ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาหาผลประโยชน์กับคุณแม่นะ
นี่เนี่ยคุยกัน นักข่าวก็ รุมไปเลย อ๋อนี่ก็เจอคุณแม่แล้ว

ผมไม่ได้มีเจตนาจะมาหาผลประโยชน์ในคดีนี้นะครับผมไม่ได้หิวแสงเหมือนใครบางคนนะฮะแต่ที่ผมมาเนี่ยผมอยากมาช่วยเหลือในคดีและผมยืนยันว่าผมบริสุทธิ์ใจและขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่
ครับนะฮะรองต่อหรือว่าคุณสันทนะบอกต่อส่วนตัวแล้วนะ

แตงโมเนี่ยต้องแลกชีวิตกับศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงของผู้หญิงคนนึง
ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ารับไม่ได้
ก็เลยต้องออกมาช่วยหาความเป็นจริง
มาพิสูจน์อย่างตรงไปตรงมา

หลังพูดคุยกันเสร็จนะคุณผู้ชม

ไปดูบรรยากาศไปฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยครับ นี่เป็นส่วนของผมนะผมพูดตรงๆทำงานมาก็เยอะนะแต่กับผู้หญิงกับสุภาพสตรีเนี่ย ทำได้ขนาดนี้เนี่ย หัวจิตหัวใจเข้าใจนะนี่คือสิ่ง
ผมถึง ผมก็ต้องทำต่อทำให้มันจน สุดท้ายว่ามันไปถึงไหนยังไง
นี้ว่า คุณพนิดา ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรซ่อนเร้นแอบแฝงทุกอย่าง ทำตน ขอบพระคุณค่ะ
และบริสุทธิ์ใจ นะครับ โอเค นะก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแตงโมด้วย
ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จะยอมให้คุณสันทนะมาช่วยเรื่องของคดีหรือเปล่า
และถามว่าทำไมต้องไป คุณสันทนะหอบหลักฐานที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนไปให้ตำรวจ
มันคือคลิปเสียงสนทนากัน

ระบุที่มาที่ไปเกิดขึ้นที่ไหนเวลาไหนสถานที่ไหนด้วย
เอาคลิปนี้ไปมอบให้กับตำรวจสพเมืองนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อย
แล้วบอกว่านี่มันคือคนละคลิปกันกับที่เคยเปิดให้สื่อมวลชนฟังมาก่อนหน้านี้
ยืนยันเลยว่าไม่ใช่ของปลอม
เพราะผมเคยเป็นตำรวจมาผมรู้ว่าถ้าเอาหลักฐานปลอมเนี่ยมันมีโทษอาญา
แล้วผมก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้น คลิปนี้มันจะพลิกคดีหรือเปล่า ค่ะ
เมื่อถามว่าคิดว่าตำรวจเขาจะนำหลักฐานมาประกอบสำนวนหรือเปล่า
รองต่อบอกว่าก็ก็บอกไม่ได้ถ้าไม่นำไปเข้าการพิจารณาในสำนวน
ก็ต้องมีเหตุผลและตอบสังคมให้ได้นะว่าเพราะอะไร ส่วนประเด็นที่ถูกข่มขู่
เขาก็บอกว่าเห็นมาจากโซเชียลเหมือนกันแชร์แชร์กันเยอะนะแต่ก็ยังไม่มีใครสายตรงมาหาผมนะฮะ

ณะอย่างนี้ต้องอย่าให้เกิดขึ้นอีกนะมัน
นั่นมันหมายความว่าไงล่ะคดีนี้ถูกไหม
ใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะใครมาพูดถึง
ซึ่งนอกเหนือจากประเด็นซึ่งซึ่ง ไม่ใช่เป็นเรื่องอุบัติเหตุ
ก็จะมีการกระทำ กับคนเหล่านั้นในลักษณะข่มขู่แบบนี้

มีการต่อสายมาหาไม่ว่าจะเป็นพี่ต่อเองหรือทาง อ๋อถ้าเขาไอ้พวกพวกถ้า
ไอ้ต่อสายหาผมโดยตรงเนี่ยอย่างนี้ผมก็ขอให้ช่วยช่วยรีบโทรเข้ามาหน่อย
หรือถ้าคล่องใจมากจะมาพบกันตรงไหนก็ได้
อันนี้สำหรับผมนะอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องคนอื่น
จริงเราอยากเห็นคลิปที่เอาไปให้ตำรวจ
เพราะว่าคลิปแรกมีการปล่อยก่อนอันนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคลิปแรกเนี่ยเหมือนกับว่าคุณสันทนานี่ให้ลูกน้องเนี่ยโทรไปเช็คโรงแรม
ที่คุณสันทนาบอกว่ามีผู้ใหญ่รออยู่

นั่นแหละค่ะ แต่ปรากฏว่าพอโทรไปเช็คเนี่ยนะคะ ริมแม่น้ำอะนะ
โรงแรมปิดไปแล้ว โรงแรมนั้นปิดไปแล้ว อืม
แล้วทีนี้เนี่ยลูกน้องของคุณสันทนะเนี่ยก็ถามว่า
แต่ผมเนี่ยยังพาครอบครัวไปทานข้าวเมื่อสองอาทิตย์ก่อนอยู่เลยนะคะ

แต่ทำไมถึงปิดกระทันหันแบบนี้

แต่จริงนักข่าวของเราเช็คไปแล้วปิดตั้งแต่สองปีที่แล้ว
แต่น่าสงสัยว่าถ้าปิดไปตั้งนานแล้วเนี่ย

เดี๋ยวดูว่าคลิปที่เอาไปมอบให้ล่าสุดนั้นจะพลิกคดีได้อย่างไร
เพราะสุดท้ายคุณสันทนาตบท้ายว่า
ผมเชื่อว่าคดีนี้มันคือฆาตกรรม
ดิฉันไลน์ไปถามคุณสันทนะ

เขาบอกว่าเขาเชื่อว่ามีคนเกี่ยวข้องพยายามจะให้ปิดคดีให้เร็วที่สุด
ตามโปรแกรมที่ว่าปิดจบแล้วก็จ่าย
รอดูรอดูว่าหลักฐานเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญแค่ไหน